นักเรียนจากชนเผ่าลีซอร์เดินทางมาจากเชียงใหม่ครับ
เข้ามากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ครับ
ขณะที่ประชาชนนะครับยังคงเดินทางมาต่อแถว
ที่บริเวณท้องสนามหลวงตลอดช่วงเช้าของวันนี้

ประชาชนจากทั่วทุกสารทิศนะครับยังทยอยเดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าอย่างไม่ขาดสาย
ซึ่งการต่อแถวเข้าคิวค่อนข้างจะรวดเร็ว
ขณะที่อากาศที่บริเวณท้องสนามหลวงในช่วงเช้าก็เย็นสบายครับ
โดยคณะครูจากโรงเรียนบ้านขุนแจ้อำเภอพระจังหวัดเชียงใหม่
นำเด็กนักเรียนซึ่งเป็นชนเผ่าลีซอร์เดินทางออกมาถึงท้องสนามหลวงตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับ
แล้วก็ถึงที่บริเวณสนามหลวงในเวลาสี่นาฬิกาของวันนี้
แต่ด้วยเวลาที่จำกัดทำให้ไม่สามารถไปต่อแถวเพื่อกราบถวายบังคมพระบรมศพได้
เลือกที่จะเดินทางเข้าไปกับนักท่องเที่ยวนะครับทางประตูวิเศษชัยศรี
เพื่อกราบพระบรมศพในจุดนั้นแทนครับ
เข้าไปในส่วนที่ที่ที่ยังไม่ใช่บนพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทเป็นอยู่ในส่วนใกล้เคียงที่สุดที่เราจะสามารถเข้าไปใกล้ได้ เพราะว่าเราอยากเข้าไปกราบพระองค์ เรามีข้อจำกัดเรื่องเว
ลาเพราะว่าเราดูแล้วว่าถ้าเข้าไปต่อแถวนั้นจะใช้เวลานานมากประมาณหกหรือเจ็ดชั่วโมงเราไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ส่วนหนึ่งเราเป็นชาวเขาที่ที่อยู่บนพื้นที่สูงที่ได้รับความเมตตาจากพระองค์พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเราก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะมา กราบพระองค์ด้วยแล้วก็ศึกษาแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญของประวัติศาสตร์ชาติไทยเราด้วย
เด็กชายอนุสรแสนยี่แล้วก็เด็กหญิงสุธิดาแสนลี่
ครอบครัวของพวกเขานั้นได้ทำงานกับโครงการหลวง
ซึ่งรู้สึกดีใจและภูมิใจครับที่ได้เดินทางมาที่พระบรมมหาราชวัง
แต่ก็เสียดายไม่ได้ขึ้นไปกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์ในพระบรมมหาราชวัง
ขณะที่บรรยากาศบริเวณประตูวิเศษชัยศรี
ยังเปิดให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าไปชมความงดงามในวัดพระแก้ว
และพระบรมมหาราชวังอย่างต่อเนื่องครับ
ซึ่งช่วงเช้าของวันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเช่นเดียวกันครับ